จากนี้เป็นต้นไประเบียบโลกจะถูกจัดใหม่

มันจะเกิดขึ้นประมาณเดือนเมษาพฤษภา
เสาพักร้ายไว้สี่ราศี

แผ่นดินแยกแผ่นดินไหวตึกถล่ม นับตั้งแต่สิงหาคมวันที่สี่สิงหาคมเป็นต้นไปราหูโคจรเป็นจุลจักรเป็นรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงที่
เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมง ในภัยพิบัตินั้นในเหตุการณ์นั้น

เขาถูกกระแสน้ำพัดหายไปถึงห้าชั่วโมง
แต่ในที่สุด ก็สามารถที่จะรอดมาได้
ดวงคนที่จะรอดหรือแค้วคลาดหรือตายยาก

อีกไม่กี่วันก็จะตรุษจีนแล้ว

โปรดติดตามตอนต่อไป